ส่วนตอนนี้เรากำลังติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะที่พยายามจะติดต่อและช่วยเหลือคนไทย
ที่ไปถูกกักขังถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชาแล้วก็มีการไลฟ์สดมาขอความช่วยเหลือ
เมื่อวานนี้สักช่วงเย็นเนี่ยนะคะซึ่งตำรวจกำลังติดตามแล้วก็พยายามช่วยเหลืออยู่ค่ะ

เป็นหนทางเดียวแล้วครับที่ช่วยพวกผมครับผมแชร์ไปครับผม
พวกผมออกจากที่นี่ได้แต่ค้างทางถ้าผมไม่มีคนมาช่วยเหลือผม
ผมโดนยิงตายแน่กับคนไทยอีกสามสิบคนสามสิบชีวิตครับ
ที่โดนหลอกมาขายที่นี่เหมือนกันขายต่อมาเหมือนกัน
คือคนไทยสามสิบคนนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันรวมทั้งพวกผมด้วยครับผม
ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับพี่ผมคิดถึงบ้านผมคิดถึงไทย
ผมอยู่ชัยนาทาวศรีอนุครับผมจุดติดท่าเรือ ศรีอนุ
เป็นท่าเรือของอ่าวไทยครับผมดูจีไว้นะครับเป็นท่าท่าเรือของของอ่าวไทย
อยู่ใกล้กับปากอ่าวเลยครับคือพวกพี่ไม่ต้องมาช่วยผมข้างในก็ได้ครับ
ผมหมาจนต่ออยู่แล้วผมจะบุกเลยครับผม
เพราะคนไทยมันมีอีกเยอะครับสี่สิบคนที่โดนหลอกขายมา
หนึ่งในนั้นสองสองคนสามคนมีเจ็บมีป่วยเป็นผู้หญิงครับ
เป็นการไลฟ์ขอความช่วยเหลือคือเอาเป็นว่าเป็นนาทีชีวิตเลยล่ะ
เพราะต้องหลบซ่อนเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ
บอกว่าถูกหลอกมาทำงานที่กัมพูชาแล้วถูกเอาตัวไปขายต่อ
ก็พยายามจะหลบหนีเพราะว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ยอาจต้องตาย
แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องการดูแลตนเองในเบื้องต้นด้วยนะคะ
พบข้อมูลในเบื้องต้นก็คือว่ามีคนไทยถูกกักตัวประมาณ สามสิบ คน
ในจำนวนนี้มีคนป่วยด้วยนะคะคาดว่าสถานที่ที่ถูกกักตัว
อยู่แถวย่านชัยนทาวน์เมืองศรีฮนุค่ะ
ทีมข่าวของเราแชทหาตำรวจค่ะซึ่งเป็นนายตำรวจที่ผู้เสียหายแท็กชื่อหานะคะ
ก็ได้รับคำตอบบอกว่าตอนนี้รู้พิกัดที่ผู้เสียหายอยู่แล้วนะคะ
ตอนนี้เขากำลังประสานขอความช่วยเหลือค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเพจอีซ้อขยี้ข่าวนำเสนอนะคะ
ก็มีการแสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างหลากหลายเลย
เป็นห่วงทั้งตั้งคำถามว่าทำไมถึงยังไปอีกนะคะ
เพราะว่าก็มีข่าวเรื่องคอร์เซนเตอร์มาอยู่เป็นระยะค่ะ
ล่าสุดแม่ของผู้ชายคนที่ไลฟ์เนี่ยแหละค่ะ
เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าลูกชายแชทข้อมูลมาให้เรื่อยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตอนประมาณบ่ายสองโมงครึ่งที่ผ่านมานี่เองค่ะ
แล้วให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยค่ะหน้าจอนี่เลยค่ะ
บอกรอปภมีปืนมีเครื่องช็อตไฟฟ้าทุกคน
แล้วสถานที่กักตัวเนี่ยย้ายไปแล้วห่างจากที่เก่าประมาณหนึ่งกิโล
คนไทยที่ถูกคุมตัวเมื่อวานนี้เขาไลฟ์มาบอก
ตอนนี้เพิ่มเป็นหกสิบคนแล้วค่ะ
นะคะเพื่อที่จะขอข้อมูลเข้าช่วยเหลือแม่ก็ห่วง
นะครับสิ่งสำคัญคือท่านต้องเอ่อสอบถามเจ้าที่รัฐนะฮะสอบถามจัดหางานจังหวัด
จัดหางานจังหวัดเนี่ยเขาจะตอบท่านได้ทันทีเลยว่าไม่มีอยู่จริงหรือมีอยู่จริง
นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นผมเรียนนิดนึงว่าถ้าท่านมีข้อมูลว่ามีการหางานที่ไหนเนี่ย
ขอให้ท่านตรวจสอบกับแรงงานจังหวัดใกล้บ้านท่านเลย
นะฮะแล้วท่านจะได้ข้อมูลที่แท้จริงก่อนท่านจะเดินทางไป ได้
นี่แหละค่ะสำหรับใครที่จะไปทำงานนะคะถ้าเกิดว่าไปในลักษณะแบบนี้
แล้วช่วยเหลือกลับมาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ากลับบ้านได้เลยนะคะ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าเมื่อช่วยเหลือกลับมาแล้ว
คนเหล่านี้ก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนการสอบสวนด้วยค่ะ
เกี่ยวข้องกับกระบวนการทำความผิดอย่างเช่นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ด้วยหรือเปล่า

ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ